อยุธยายิ่งใหญ่เพราะอะไรเพราะกษัตริย์เป็นผู้สร้างทุกอย่าง
คนที่ยิ่งใหญ่อีกคนก็คือรัชกาลที่สาม

มึงเข้าใจไหมหลังจากนั้นรัชกาลที่ห้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด
ที่สร้างอะไรมากมายในบ้านเมือง
มึงรู้ไหมหลังจากนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองมา

ต่อให้พระมหากษัตริย์คิดอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้

เป็นเรื่องของ ไม่ใช่อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่พระองค์
มึงรู้ไหมดังนั้นกูถึงอยากจะทุ่มเท สร้างแทนพระองค์

กูเป็นคนกระจอกง่อยๆแต่กูคิดว่า
กูอยากทำงานศิลปะของ รัชกาลที่เก้า

ก็ลอกรัชกาลที่ห้าซะส่วนใหญ่
มึงเข้าใจไหมเวลากูเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว

อย่าวาดเหมือนราชการอื่นนะ
ให้เป็นราชการของเรานะ
เข้าใจไหมคือให้เป็นสมัยใหม่

นี่คือเราเขียนในพระมหาชนก
อันนั้นก็คือจุดประกายทำให้กู

และงานจิตรกรรมพร้อมกันหมด
ให้เป็นงานศิลปะสมัยใหม่

นี่คือความปรารถนากูที่จะถวายชีวิต
ให้แก่การสร้างงานศิลปะประจำ

เพื่อบ้านเกิดกูก็คือประเทศกู
เพื่อพระเจ้าอยู่หัวที่กูรัก
ที่กูอยากสร้างสรรค์สิ่งที่ท่าน

ตัวเล็กๆคนหนึ่งก็รักพระเจ้าอยู่หัวก็อยากจะทำให้แก่พระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป